ไลท์สำคัญของวงการกีฬาในช่วงนี้ก็คือการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยประธานคิงส์ครับ
หลายคนอยากจะทราบนะครับว่าใครนั้นจะได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสด
ซึ่งล่าสุดนั้นมี สาม ช่องนะครับที่ส่ง ความจำนงที่ต้องการที่จะยื่นเข้าไปในงานประมูลเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ครับ
ก็เปิดโอกาสนะครับให้ถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
ซึ่งล่าสุดจากที่เช็คมานะครับก็มีการยืนยันจากแหล่งข่าวว่า สาม ช่องที่ได้สิทธิ์ในการต่อสู้กันในการร่วมประมูลลิขสิทธิ์ประกอบไปด้วย
ไทยรัฐทีวีครับเจ้าของลิขสิทธิ์เมื่อปีที่ผ่านมาช่องสามแล้วก็ช่องนาวยี่สิบหกนะครับ
ซึ่งก็จะมีการประชุมในสมาคมอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อคัดเลือกผู้ชนะการประมูลภายในสัปดาห์หน้านะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่ทีมชาติอุซเบกิสถานครับได้ตัดสินใจที่จะเดินทางมาร่วมแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพเป็นทีมสุดท้าย
นั้นล่าสุด มีการพูดคุยกันนะครับบอกว่าเป็นการตกลง เพียงแค่การพูดคุยยังไม่เป็นทางการก็คาดว่าจะมีความชัดเจนภายในวันสองวันนี้ต้องรอทางอุซเบย์นั้นตอบหนังสือกลับมาก่อนนะครับ
ส่วนทีมชาติจอร์แดนและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วว่าจะเดินทางมาร่วมแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ครับก็แข่งขันกันสองนัดนะครับสามกับห้ามิถุนายนนะครับทั้งสองนัดมีการเก็บคะแนนสะสมของฟีฟ่าด้วยครับ